มาดูเรื่องของเกาะกลางถนน
เกาะกลางถนนที่มันอยู่บนเลนถนน
แล้วเขาบอกว่าถ้าขับมาเพลินหรือไม่ใช่คนพื้นที่
แล้วถ้าบวกปั้งเข้าไปจะทำยังไง

คือแชร์ภาพนี้หลายคนเห็นแล้วถามว่า
โอ้โหใครรับผิดชอบโครงการเนี่ย
เพราะว่าถนนที่รถขับมาตรงมาดีก็จะมี
เป็นเกาะกลางแล้วกันนะฮะน่าจะเป็นเกาะกลางมากกว่า

นี่ทางเพจเขาโพสต์แบบนี้
ไปแล้วเห็นไหมน่ะโอ้โหสละอาเพียบเลย

นะฮะตายได้ง่ายเลยนะชีวิตต้องจบลงเพราะการออกแบบถนนโง่

เขาบอกขับมาอยู่ดีชนเกาะกลางตู้มเอาดื้อ
เป็นจุดยูเทิร์นแต่ทางตรงยื่นออกมานอกถนน
ความกว้างเหลือประมาณเมตรครึ่ง
เหตุเกิดที่อำเภอจตุลพักษ์พิมารนะครับ
มุ่งหน้าอำเภอเมืองร้อยเอ็ดบริเวณหน้าโรงศรีสมหมาย
หลังจากเห็นภาพถนนดังกล่าวแล้วนะครับ
ชาวเน็ตอดไม่ไหวมาแสดงความเห็นกันอย่างหนักนะครับ
ขับผ่านทุกวันหลอนทุกวัน
ถ้ารถมาไวชนยับแน่นอน
บางคนก็บอกว่าคนเซ็นเอกสารต้องรับผิดชอบ

เหตุใดจึงสร้างถนนที่อันตรายขนาดนี้นะครับ

กับการแก้ไขปัญหาอีกใช่หรือไม่

โอ๊ยไม่นี่แต่ดูยังใหม่ตรวจรับไปหรือยัง

คนตรวจรับเนี่ยกล้าจะตรวจรับหรือเปล่า

โดยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงหน่อยนะครับว่า
คิดยังไงถึงทำแบบนี้แล้วจะแก้ไขยังไงต่อไปนะครับ